มาดูพิธีกรรมเรื่องของการลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย
สัพพะคอเสนียจันไลอภิวัลชายเย
ลอยไปกับสายน้ำหลายคนก็คงจะนึกถึงเรื่องของการลอยกระทงถูกไหม
แต่นอกเหนือจากการลอยกระทงมันยังมีอีกมากมายหลายพิธีกรรมที่ลอยสิ่งไม่ดีไปกับสายน้ำ
เขาทำอะไรยังไงกันบ้างไปติดตามกันครับ
เชื่อของคนไทยที่ว่าด้วยเรื่องการสะเดาะเคราะห์ก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีหนึ่งในนั้นก็คือการสะเดาะเคราะห์ผ่านสายน้ำเพื่อให้สิ่งไม่ดีได้ลอยออกไป
เราจะพาทุกคนไปดูพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้กันภาพบรรยากาศในพิธีจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่พิธีลอยเคาะเรือไฟจังหวัดกำแพงเพชร มะสัจวัจเนนะตุยหังสุวัตเตโหตุสวาหาทาเว
เป็นพิธีกรรมที่หาชมได้ยากยิ่งนัก นี่คือพิธีลอยเคาะเรือไฟ จัดขึ้นที่วัดทุ่งสนุนรัตนาราม ตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร โดยพิ
ทีนี้มีชาวบ้านกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนพร้อมใจกันเดินทางมาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน
ซึ่งพิธีลอยเคาะเรือไฟเปรียบเสมือนพิธีสะเดาะเคราะห์ดวงชะตารวมแบบหนึ่ง
ซึ่งผู้เข้าร่วมงานจะต้องถือเครื่องประกอบพิธีไม่ว่าจะเป็นบายสีสตวงใส่เศษต่างๆในร่างกาย
เช่น ผม เล็บ ด้าย เสื้อ และกระดาษเขียนชื่อนามสกุลไว้ขณะสวดทำพิธี
เมื่อจบพิธีสวดเสร็จแล้วก็จะนำของเหล่านั้นไปใส่เรือพญานาคเพื่อนำไปลอยน้ำเผาไฟ
เปรียบเสมือนนำทุกโศกและสิ่งไม่ดีให้ลอยออกไปจากชีวิตและให้มีแต่โชครวมถึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราแทน
ไปต่อกันที่พิธีปล่อยไข่พญานาคทิ้งทุกโศกจังหวัดนครพนม
ช่างเป็นภาพที่สวยงามยิ่งนักนี่ก็คือภาพของงานประเพณี

โดยภายในงานครั้งนี้จะมีการปล่อยกระทงสายกว่า หนึ่งหมื่น ดวงเลยทีเดียว
ซึ่งการปล่อยไข่พญานาคจุดประสงค์สำคัญทำขึ้นเพื่อบูชาพระแม่คงคา
และเป็นการลอยทุกโศกของทุกคนให้ไหลไปกับสายน้ำโดยไข่พญานาคเหล่านี้
ถูกทำโดยเจ้าหน้าที่กองร้อยอศที่หนึ่งนครพนม
ที่ร่วมแรงใจทำไข่พญานาคจากกะลามะพร้าวผ่าครึ่ง
ที่บรรจุขี้เลื่อยผสมน้ำมันยางและน้ำมันดีเซล
ก่อนจะนำกะลาไปจุดไฟและนำไปปล่อยลอยตามกระแสน้ำโขง
ทีละใบจนสว่างสวัยไปทั่วลำน้ำโขงนั่นเอง
นี่ก็เป็นพิธีกรรมที่สวยงามเหมือนกันนะสองสาวนะ

ผมลอยลอยต้องลอยวันที่ใช่ของผมด้วย
ต้องเป็นวันจันทร์หรือวันพุธ